ทีนี้เรื่องนี้เราก็ตามให้ต่อนะคุณผู้ชมกรณีผัวโหดค่ะ
ใช้อาวุธปืนยิงเมียสามนัดซ้อนเสียชีวิตคาบ้านย่านคลองเตยนะคะ
ถามว่าไปยิงเขาทำไมอะโกรธค่ะเพราะว่าเมียเนี่ย
ไม่ยอมโอนเงินไปให้แม่ตัวเองหนึ่งพันบาทตามคำสั่ง
สุดท้ายใช้ปืนจ่อยิงจนกระทั่งเมียเสียชีวิต
จนแล้วจนรอดจนถึงตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มผัวโหดรายนี้ได้
เราก็เลยลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าคดีให้ค่ะ
ผู้ตายก็คือนางสาววลัยพันธ์ชำนาญธรรมหรือว่าเต๋าอายุสี่สิบสามปีนะคะ

ส่วนมือปืนคนก่อเหตุชื่อนายสุชาติเรืองภัยศาลหรือว่าจอกอายุห้าสิบสองปี
หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีปั๊บเลยค่ะ
ทีนี้เราลงพื้นที่ไปได้กล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่งค่ะ
สามารถจับภาพนายจอกเอาไว้ได้เพราะเนี่ยคุณผู้ชมภาพนี้นะ
เดินออกไปจากบ้านไปทางถนนใหญ่ท่าทีไม่ได้รีบร้อนเร่งรีบอะไร
ในภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชมนะ
มันอาจจะมืดหน่อยแต่ก็เห็นแล้วค่ะนี่เห็นไหม
คุณเห็นไหมว่ามีคนหนึ่งที่เดินสวนกับนายจอกเนี่ย
ผู้ชายคนนั้นที่ปรากฏในภาพชื่อว่านายเกม
แล้วในเกมคือใครเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้หรือเปล่า
นายเกมเป็นผู้ชายคนสุดท้ายที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับนายจอก

เราไปตามหานายเกมคนนี้จนกระทั่งเจอค่ะ
เจอนายเกมแล้วไปคุยกับนายเกมนะ
ในเกมเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเวลาสักประมาณตีสองกว่า
ตัวเองเนี่ยกลับมาจากข้างนอกกำลังจะเดินกลับเข้าบ้าน
พอมาถึงหน้าร้านขายของชำก็เจอนายจอกผู้ก่อเหตุเดินสวนมา
นายเกมก็เลยถามกลับไปว่าลุงจอกจะไปไหน
ได้รับคำตอบมาพยางเดียวเออ

ทักกันแค่นี้ค่ะเออคำเดียว
แล้วก็เดินจากไปสีหน้ารีบเฉย
เรียบเฉยไม่ได้มีท่าทีว่ารีบร้อนนะคะ
เท่านั้นแหละค่ะนายเกมกลับมาบ้าน
พอถึงบ้านพ่อของนายเกมเล่าให้ฟังบอกว่าลุงจอกแกยิงเมียแกตายแล้ว

โอ้โหแกบอกว่านายเกมบอกว่าแทบจะไม่เชื่อนะ
เพราะเพิ่งเดินสวนกันหลัดเมื่อกี้

มารู้ข่าวอีกทีตกใจมากเลยค่ะ ก็ถามเขาเฉยครับลุงจะออกไป
ไหนเขาตอบเขาตอบคำเดียวครับเออแล้วเขาก็เดินไปเลยสีหน้าปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาเดินปกติครับพี่
เจอเขาเสร็จผมเดินไปร้านข้าวหนึ่ง

ผมก็บอกเขาเพิ่งสวนกันเมื่อกี้เองจะยิงกันได้ไง

ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าเขากล้าทำไง
นอกจากผู้สื่อข่าวจะไปคุยกับเกมแล้วนะคะ
ซึ่งเกมเป็นผู้ชายคนสุดท้ายที่ได้มีโอกาสคุยกับนายจอก
นักข่าวของเรายังไปพูดคุยกับเพื่อนบ้าน
ทั้งฝั่งของผู้ตายและฝั่งของผู้ก่อเหตุ
ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า

เชื่อเลยนะว่าผู้ก่อเหตุจะลงมือยิงเมียตัวเองจริง
เพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่รักกันมาก

ไม่คิดว่านายจอกจะลงมือก่อเหตุยิงเมียตัวเองนะคะ
นอกจากนี้บอกด้วยนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ย
มานั่งคุยกันตรงนี้เป็นประจำเลย
แล้วก็มากินข้าวมาพูดคุยกันตามภาษาเพื่อนบ้าน

หากไม่รู้จักใครก็จะเป็นคนเงียบ
ถ้ารู้จักกันแกก็จะเป็นคนคุยสนุกเฮฮา
และนายจอคนนี้เป็นคนรักเด็กมาก

จะทำตัวคล้ายกับอันทภาณ

คือนายจอกเนี่ยจะมีนิสัยขี้หึงขี้น้อยใจ
ชาวบ้านบอกว่าเชื่อว่าที่ก่อเหตุยิงมือเมีย

สติตัวเองไม่ได้แล้วก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้น

ถ้าไม่เมาเขาเฉยเขาก็คุยแบบก็ทักทายคุยดีเล่นดีหยอกหยอกเด็กเล่นชอบชอบหยอกเด็ก
มาเล่นกับเด็กอย่างเงี้ย เขาก็ดีอะดีไป
มันสว่างน่ะพอมาปุ๊บเขาเปลี่ยน

ประมาณเนี้ย พอพี่จอกทัก

เขาไม่ทำใคร เขาจะ

แล้วก็เก็บแค่นั้นเอง
เป็นคนดี ผัวถ้าไม่กินเหล้าก็ดี แต่เสีย
เวลากินเหล้าอย่างเดียวแต่เวลาเมาแล้ว
ผัวเขาก็คงจะเสียเวลาเมาเนอะ คนเมาอะ
เวลาเขาเมาเขาก็ชอบถือปืนไง
มาณตีสองก็ตกใจกันนะ
ไม่น่าจะเป็นไปได้ไง ใครก็ไม่คิดว่า
เขารักกันจะตายจะถึงขนาดนี้เหรอ
ไม่ใช่แล้วมั้งคงจะมีเรื่องอะไร
บาดหมางไปรุนแรงนะ

แม่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่หรอก จากจุดนี้แล้ว

ไปงานศพของผู้ตายไปเจอ

มันมีเรื่องน่าเหลือเชื่อมีเรื่องน่าแปลก

ค่ะเพื่อนของผู้ตายบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุ
แล้วนะเชื่อว่าวิญญาณของผู้ตาย
เนี่ยยังไม่อยากไปไหนเพราะอะไรเพื่อ
ผู้ตายบอกว่าปกติแล้วผู้ตายเป็นคนที่ชอบเสื้อ
ผ้าสีแดงมากเมื่อวานเนี่ยเป็นการ
จัดงานศพคืนแรกทางญาติ
พอรู้ว่าผู้ตายชอบชุดสีแดงก็เลยเอาชุดเรสสีแดงมาใส่ให้
แต่ปรากฏว่าคุณคะพยายามแต่งตัวกันอยู่นานสองนาน
พยายามใส่ชุดเดรสใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้
เพื่อนของผู้ตายเชื่อแบบนี้ว่าผู้ตายไม่ต้องการที่จะสวมใส่
เพราะไม่อยากจะจากไปไหนเพราะไม่อยากจะจากไปไหน
จนกระทั่งญาติของผู้ตายกระซิบบอกข้างหูผู้ตายบอกว่า
ใส่เสื้อผ้าสวยนะจะได้ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์เท่านั้นแหละค่ะ
เรื่องเหลือเชื่อช็อตที่สองคุณผู้ชม
จังหวะที่จะมีการนำร่างของคนตายใส่ในโรงเย็น
ปรากฏว่าครั้งแรกที่จะปิดโรงเย็นจู่ฝามันก็เด้งออกมา
ร่างของผู้ตายเลื่อนออกมาไม่ยอมเข้าไปในโลงครับ
ครั้งที่สองปิดโรงเย็นอีกค่ะเหมือนเดิมอีก
ไม่ยอมไปเข้าไปในโลงจนกระทั่งครั้งที่สาม
ต้องเอ่ยปากเลยค่ะบอกว่าไปเถอะอย่ามีห่วงอะไรเลย
จะดูแลลูกให้ที่สุดแล้วก็สามารถปิดฝาโลงเย็นได้
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ ทีนี้อีกหนึ่งจุดที่ ครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปดูนะคะก็คือซอยจุดเกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมา
เงียบกริบเลยค่ะทุกคนเข้านอนกันตั้งแต่สี่ทุ่ม
วงเล่าที่เคยตั้งกันเป็นประจำก็เงียบหายกันไปหมด
ไม่มีใครตั้งวง จู่เมื่อคืนที่ผ่านมาได้ยินเสียงหมาหอน
หมาหอนในซอยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหอนทำไม
เพราะปกติหมามันไม่เคยเห่าหมามันไม่เคยหอนนะคะ
เออเขาชอบสีแดง คนจีนก็จะชอบสีแดงไง
แล้วเมื่อวานเขาใส่ให้แกไม่ใส่แขนแกก็ไม่ยอมยัด
แล้วจนพี่เขามาพี่เขาพูดว่าอย่าดื้อใส่ชุดซะสวย
จะได้ไปเป็นนางฟ้าข้างบน แล้วพระก็ใส่ได้
แล้วก็ตอนจะเข้าโรงเย็น ใส่ถาดแล้วจะเข้าแล้วก็เด้งออกสองรอบ
พอรอบสามเขาพูดอีกก็เข้าได้เลย
ว่าไปเถอะ เหนื่อยมามากแล้วอะไรอย่างนี้ไปให้สบาย
อยู่ข้างบนให้มันสบายซะน้องเขาก็พูด
สักพักก็เข้าได้เลย ถ่ายก็ปุ๊บเข้าไปเลย
ก็คงมีห่วงว่าเขาปึบปับไปอะ
เขาไม่ได้แบบเจ็บ ป่วยเป็นอะไรอย่างนี้
ไปกระทันหันก็ต้องห่วงมีเขามีลูกอยู่อะ

ส่วนเรื่องของการติดตามไล่ล่าผัวโหดรายนี้นะคะ
ตำรวจในท้องที่สนท่าเรือบอกว่า
ตอนนี้พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็มีการขอสารอนุมัติออกหมายจับไปแล้ว
แต่จนถึงตอนนี้ผู้ต้องหายังไม่ได้ติดต่อมาที่ตำรวจ

เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจเองก็ต้องลงพื้นที่
ไปหาเบาะแสของคนร้ายเพิ่มเติม
ก็หนีไปเลยนะฮะยังจับไม่ได้นะครับ